ทรงจำกลับมาแล้วค่ะจำเริ่มดีด้วยแต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกวันนี้ค่ะน้าเตี้ยยังต้องเก็บขยะขายกันไปกับภรรยานะคะบางวันเนี่ยก็เดินไปเก็บคนเดียวเพราะว่าภรรยาเองก็ไม่ได้แข็งแรงค่ะเป็นโรคไตต้องฟอกไตวันเว้นวันเลยทีเดียวส่วนช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่สามารถนำขวดที่เก็บมาเนี่ยเอาไปขายได้เพราะว่าทางร้านรับซื้อเขาก็ปิดเหมือนกันนะคะทุกวันนี้ก็ยังดีหน่อยน้าเตี้ยบอกว่ามีลูกชายที่ทำงานหาเงิน

ต่อใครมากมายแต่บอกเลยว่าล่าสุดพี่บินโดนเขาให้แล้วค่ะโดนมิจฉาชีพทำ เฟซบุ๊ก ปลอมใช้ชื่อบินบรรลือฤทธิ์นะคะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะแต่ว่าเติมท้ายเป็นตัวเลขบ้างให้คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะบางที
ก็มีคำอื่นต่อท้ายบ้างหนักหนักเข้านะคุณถึงขั้นใช้ชื่อว่าแจกเงินชาวบ้านขอคนละหนึ่งแชร์และเป็นรูปพี่บินอย่างเงี้ยโอ้โหคนก็แชร์กันสิไม่รู้อะงานนี้พี่บินไม่รอช้าค่ะบุกไปเลยสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีแจ้งความร้องทุกข์ค่ะเพราะว่ามิจฉาชีพเหล่านี้โอ้โหงอกยิ่งกว่าดอกเห็ดช่วงนี้มีเยอะมากแล้วก็ชอบโพสต์ขอบริจาคเงินจากชาวบ้านไม่รู้เหมือนกันว่าผู้เสียหายเนี่ย
ใจดีเนาะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าเพจของพี่บินมีอันเดียวอันนี้นะคะมีคนติดตามแปดล้านกว่าคุณแปดล้านกว่าคนคุณต้องสังเกตนะว่าเพจจริงเพจปลอมเนี่ยถ้าเพจจริงๆเนี่ยคนมันตามกันเยอะแล้วไงอันนี้แปดล้านกว่าหลังจากแจ้งความเสร็จค่ะพี่บินกับทีมงานรีบไปซื้อทุเรียนสิบตันเตรียมไปแจกให้ลิงลพบุรีช่วงสายวันนี้อีกนะคะโอ้โหโดนแบบว่าแฮกกงแฮกเกอร์มาแบบนี้ก็ยังต้องจัดการให้ได้แต่ว่าเรื่องความดีก็ยังเดินหน้าทำกันต่อนะคะแต่ ว่ายังไง ใช่ ค่ะ